วันสงกรานต์ที่ผ่านมาผมเชื่อว่ามันมีหลายเหตุการณ์มากมายที่ชวนให้เรานั้นอมยิ้มหัวเราะได้ใช่
ผมวันนี้นะผมก็เลยรวบรวมเอาไว้ว่าเอ๊ะแต่ละภาพเนี่ยที่เขาไปโด่งดังในโลกโซเชียล
มันสร้างเสียงหัวเราะให้กับเรามากน้อยขนาดไหน

นี่ น้องคนนี้
คือสงกรานเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ

แต่ผมของเด็กวัยรุ่นส่วนใหญ่จะต้องเปลี่ยนสี

พาน้องมาเล่นน้ำด้วยโอ้ยน่ารักจริง
หนึ่งว่าถามน้องหรือยัง ว่าน้องอยากเล่นด้วยไหม
ดูโดนปะแป้งซะแบบขาวโพลนเลยค่ะ

ดูสิครับเนี่ยครับเข็นมาแบบนี้แล้วก็ดูน้องเขาทำหน้า
น้องดูถ้าไม่อยากเล่นกับพี่เลยลูก น้องแบบเอาหนู
มาทำอะไรเนี่ยฉันมาทำอะไรที่นี่
แล้วดูสิประดับรถน่ะเอาดอกคูณมาติดโอ้โห

จะได้สิริมงคลค่ำคูณอย่างนี้
เห็นแบบนี้แล้วก็นะปะแป้งกันไปยกมือกราบไหว้ได้เลยนะ
ตัวเล็กแต่ว่าก็เข้าใจน้องเขานะ
เขาอาจจะต้องแบบดูแลน้องด้วยแล้วก็อยากเล่นด้วย
แต่ว่าก็เอาน้องออกมาแป๊บเดียวนะลูกนะแต่น้องไม่สบายนะครับ

ยังมีอีกยังมีอีกดูเด็กกันแล้วดูรุ่นใหญ่เขาเล่นกันบ้าง
ใหญ่นี่ไปเล่นที่ไหนมาถึงเป็นอย่างนี้คะ
ผมเชื่อว่าเขาไม่น่าจะออกไปเล่นสงการอะไรที่ไหนหรอกฮะ
แต่ว่าคุณลุงคุณป้าแกเนี่ยอาจจะเจอกับเหล่าบรรดาลูกหลาน

ถูกต้องเล่นซะเต็มตัวแบบนี้ครับ

ลูกหลานรัก

แต่คุณป้านี่คือขาวตั้งแต่ศีรษะจะหลดปลายเท้าสุด
คือยิ้มทีนี่แตกเป็นรายงานเลยนะครับหน้า

น่ารักแต่น้องข้างหลังนี่ไม่เปียกไม่มีแป้งอะไรเลยนะ

แต่ยังไงซะก็อย่าลืมรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่กันด้วยนะ

ไปดูมาแล้วเพราะฉะนั้นได้ดูนี่

งานนี้หลวงพี่บอกคำเดียวเลยว่า

เรียกได้ว่าขาวโพลนขนาดนี้คือกะจะขอเลขเด็ดหลวงพี่เลยหรือยังไง
หลวงพี่เหมือนปูนปัสเตอร์เลยค่ะ
แล้วดูหน้าหน้าหลวงพี่

คือโอ้โหนี่พระนะครับ
ไม่ใช่ต้นตะเคียนนะครับ

คือปกติเราจะเห็นแต่ต้นตะเคียนใช่ไหม ใช่

พระท่านโดนซะเต็มที่เลยครับ
คุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นสีสันในช่วงเทศกาลสงครานนะ

ว่าสงกรานที่ขาดแป้งมันก็เหมือนกับใจแห้งที่ขาดเธอ

จริงแต่ว่าบางที่เขาก็ห้ามเล่นแป้งก็ต้องอยู่ในกฎในเกณฑ์ของเขาด้วย
พระเนี่ยเวลาเราจะไปแบบรดน้ำขอพรท่านท่านก็ทำอย่างนี้
คือไม่ได้ให้พรพอแล้ว